ต๊อกรายหนึ่งเขาโพสต์เรื่องราวชวนขนหัวลุกฮะ
ขณะขับรถอยู่ในซอยค่อนข้างมืด

แล้วเกิดถ่ายภาพติดบุคคลนุ่งขาวห่มขาว

แต่ใบหน้าเนี่ยสีดำเข้มเลยนะ

จนคนร้องกรี๊ดลั่นเลย

บอกว่าอยากให้มาร่วมพิสูจน์ความจริง

ล่าสุดผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังเจ้าของบัญชีติ๊กต๊อกนะฮะ
คือนางสาวณอาทัยบุญมาฉายเนี่ย
แล้วก็นายชัยรัฐเนี่ยสุดทง
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปร่วมพิสูจน์ความจริงในเรื่องนี้

อยู่บริเวณวัดสว่างอารมณ์ นั่น

ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
นี่ นายชัยรัฐก็บอกแหม คนไหมอะ
ช่วงสองทุ่มของวันที่สิบหกตุลาคม

ย่านซอยหนองเหตุน้อยนะฮะ

จากป่ามะพร้าวแล้วก็ไล่มันสัมปะหลังนี่ก็ชัด
นะ แต่มีเท้านะ เห็นเท้านะเมื่อกี้รูปที่ซูมอะมันดูเห็นเท้าเหมือนเท้ากำลังก้าวเดินเลยค่ะมีพวกเออมีพวกชุดกินเจมันเขาเหมือนเป็นพวกถือศีลช่วงกินเจพวกฉันว่าชุด ถือศีล ถือศีล กินช่วงนี้ คนถือศีลกินเจใส่ชุดขาวเนาะ นุ่งขาวห่มขาว ตอนแรกเธอ ก็ตกใจเพราะเคยมีญาติเจอชายลักษณะดังกล่าวมาแล้ว เพราะอยู่ใกล้ๆกับวัดคือดู แล้วเหมือนคนอะ จะออกมาเดินตอนนี้คือกลัวเลยอะ

ยืนอยู่ตกใจมากจนเกือบจะขับรถตกข้างทางอะ
แต่อยากจะเห็นอยากจะรู้ พอตั้งสติได้
จึงรีบขับรถไปรับภรรยาแล้วก็รีบเวียน
กลับมาดูรอบสามแม่ไม่ค่อยอยากรู้เลย
กลับมาดูรอบสาม คราวนี้มารอบสาม ก็เจออีกถูกไหมอะ
ก็ตั้งกล้องบันทึกไว้เลย ซึ่งก็ยังจับภาพชายนุ่งขาว อ่า
หุบเขาได้อีกเช่นเดิมครับ จึงนำเรื่องราวเนี่ย

แต่ว่าเมื่อกี้ข้ามเลนเกือบชนเขาแล้วนะ น่ากลัวกว่านะ ใช่ตกใจเลยเมื่อกี้
ตนเองก็เลยประสานไปยังน้องชายที่ทำอาสากู้ภัย
ที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
มาช่วยพิสูจน์ความจริงปรากฏว่า
สิ่งที่เห็นเป็นคนไม่ใช่ผี

กลางเต็นต์นอนอยู่ในป่าใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละ

ห้าสิบหกสิบ คนตกใจหมด
แล้วที่เขาเห็นตลอดคือชอบเดินจงกลม
ออกมา เดินจงก รม คุณ พีจะลืม ริม

แล้วก็ใส่ชุดขาวเดินจงกลม

ไปฟังเสียงพี่ชุดขาวกันหน่อย
ก็คิดดูอยากรู้ไม่อยากรู้กลับมาสามรอบอะ
อบสาวเมื่อกี้เสียวเลยอะ งานไหนไม่ได้ทำผมเป็นรอพออ๋อเป็นรอพอ เปลี่ยนให้เป็นสักทุ่มหนึ่งหรือหกโมงใช่ไหม คือถ้าเกิดคนเห็นน่ากลัวแล้วแบบเดี๋ยว
มันเกิดอุบัติเหตุไงถ้าเกิดเขาตกใจแล้วก็เหยียบชนพี่อะมันจะเกิดอุบัติเหตุไง เออมันอันตรายจริงๆคือกลัวจะโดนรถชนเพราะมันมืดมากไม่ใช่อะไรหรอก
เหมือนอย่างเมื่อกี้ในคลิปมันมีฉลับตอนหลังเพราะเขาตกใจ

ถ้า ถ้าพี่คนที่ไปรับเมียพักสักครู่แบบเหมือนแบบดูสักให้ชัดๆก่อน
อันนี้มันขับไปอย่างรวดเร็วนิดนึง

เป็นห่วงเมียก่อนนะกลัวเมียด่าแล้วเมียต้องดุ
อยากรู้เพราะว่าไปรับผมไปรับร้านทำผมใช่ไหม

ทำไมขับมาช้าจังเลยไปโอ้เอไหนมา

เลยพาไปสู่อีกรอบหนึ่งจนเจอรอบที่สาม

ไม่แต่มันน่ากลัวแต่ว่ากลัวกลัวเขาจะเกิดอุบัติเหตุจริง
มันมืดมากเลยนะคะ อืม
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา